ตำรวจสพเกาะสมุยนำตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ลงมือฆ่าหนุ่มฝรั่งเพื่อนร่วมชาติไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
หลังจากเพื่อนให้การรับสารภาพแล้วครับ
ความคืบหน้าคดีที่มีผู้ต้องหาสามคนซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ
ได้ยิงนายลอเรนดีลาซีรีส์อายุ สี่สิบ ปี
เสียชีวิตในร้านอาหารแห่งหนึ่งบนเกาะสมุย
ไปทิ้งในลำคลองน้ำตกทานเรือ
ตำบลแม่น้ำอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
จนมีชาวบ้านนั้นมาพบศพเมื่อวันก่อนนะครับ
ต่อมาตำรวจสามารถจับผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุในคดีนี้ได้ทั้งสามคน
ผู้ต้องหาที่ หนึ่ง คือนายจอกาซาเล่มิเชลอายุ หกสิบ ปี สัญชาติฝรั่งเศส

ส่วนผู้ต้องหาคนที่สองก็คือนายซีริลจองโพสต์มาริกนอน
อายุ สี่สิบสาม ปีสัญชาติฝรั่งเศสเจ้าของร้านอาหารที่เกิดเหตุ
และผู้ต้องหาที่ สาม ก็คือนายอีฟครูดแดเนียลคริเมนต์
อายุ หกสิบห้า ปีสัญชาติฝรั่งเศสครับ
โดยนายมาริกนอนซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารที่เกิดเหตุ
ได้ยอมรับสาภาพถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
แต่ส่วนทางผู้ต้องหาอีกสองคนยังให้การปฏิเสธครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายของวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายมิเชล
มือปืนที่ลั่นไกยิงนายลอเลนไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
สุดท้ายแล้วนายมิเชลก็ยอมจำนวนต่อพยานหลักฐาน
ก็ยอมเปิดปากรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุในครั้งนี้จริง
เนื่องจากไม่พอใจที่ผู้ตายพูดจาไม่ให้เกียรติหลายครั้งแล้ว
จากสาเหตุความไม่พอใจกันเรื่องของปัญหาธุรกิจที่มีการซื้อขายร้านอาหารแห่งหนึ่ง
จึงทำให้พูดจาโต้เถียงกันไปมาตลอด
ตัวเองทนพฤติกรรมของผู้ตายไม่ไหว
จึงได้ยิงผู้ตายไปสี่นัดก่อนจะนำศพไปทิ้ง
ขณะเดียวกันนายคริเมนต์ผู้ต้องหาอีกคนก็ให้การปฏิเสธก่อนหน้านี้
ก็ยอมรับสาภาพเช่นเดียวกันนะครับ
ว่าหลังจากที่นายมิเชลยิงนายลอเลนจนเสียชีวิตแล้ว
ก็ได้ช่วยนำนายมิเชลช่วยนายมิเชลในการยกศพขึ้นรถกระบะนำไปทิ้งในลำคลอง
เพื่อเป็นการปิดบังซ่อนเร้นศพนะครับ
ซึ่งตำรวจสพเกาะสมุยก็สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคน
สรุปแล้วให้การรับสารภาพหมดนะครับ
มือยิงมือที่ช่วยพาไปซ่อนเร้นนะครับ
แล้วก็เจ้าของร้านอาหารนะครับ
ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเกาะสมุย
เป็นผลัดแรกในช่วงเย็นวานนี้ครับ